แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าครอบครัวของน้องบอยจากอุดรธานีจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจสูงสุดได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับเฉลยในช่วงนี้ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เมื่อกี้ว่าตื่นเต้นแล้วเนอะมาช่วงนี้ตื่นเต้นกว่าไหม
ลุ้นแล้วนะ ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

จากภาพหมายเลขใดคือเงาของตูนบอดี้แลม

และน้องบอยเลือกตอบ ตัวเลือกที่สามหมายเลขสามซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกถูก
ถูกครับ
เห็นรูปตามภาพนี้นะครับคุณผู้ชมครับพี่ตูนก็คือหมายเลขสามที่หนูเลือกถูกต้องแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะครอบครัวของน้องบอยรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

นี่แหละคือการร่วมแรงร่วมใจ

ข้อแรกนะครับเราจะเห็นรอยยิ้มและเห็นความสดใสขึ้นมาที่แววตาเลย
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องไหนดีครับ

น้องแท็กเตอร์ มีน้ำหนัก แรกคลอดกี่กรัม

แม่ทองไล่เลือกตอบตัวเลือกที่

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก
ถูกครับ
ถูกนะฮะสามพันสิบกรัม

เขาก็จะมีวันเดือนปีเกิด

แล้วก็จะมีน้ำหนักของเด็กด้วย

เราก็ลุ้นไปด้วยนะสองข้อผ่านไปแล้วนะครับ

ครึ่งทางแรกนี้สบายแล้ว
เพราะยังไม่ได้ผิดเลยสักข้อหนึ่ง

ข้อท้ายนี่แหละที่เราต้องมาลุ้นเอาใจช่วยกันครับ

รออยู่ในสองเรื่องท้ายนี่เอง

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

คอของตัวเอง
เอาพ่อก่อนใช่ไหม ครับ จัดไป
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องเย็บผ้า
โจทย์ก็คือเย็บปลอกหมอนสองใบและใส่ปลอกหมอนให้ครบสองใบ
ภายในเวลาสองนาทีสามสิบวินาทีให้สำเร็จ เขาทำได้หรือไม่ได้นะฮะ
เรามาลุ้นกันว่าคุณพ่อทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ข้อนี้นะ หนึ่งแสนบาท แล้วมาลุ้นอีกข้อหนึ่งหนึ่งล้านบาท เอาข้อนี้ก่อนว่าได้หรือไม่ได้ เริ่มครับ เร็วเร็วเร็วเร็ว

แล้วชูขึ้น
เสร็จแล้ว ได้
ได้เลย
พ่อทำสำเร็จภายในระยะเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีครับ
ตอนนี้ครอบครัวของน้องบอยจากอุดรธานีถูกไปแล้วสามข้อหนึ่งแสนบาท

หมอนสองใบนี้นะครับ ที่ ทั้งคุณพ่อบุญสอนนะครับและคุณแม่ทองไล่เป็นคนทำร่วมกันนะครับ
เราขอมอบหมอนสองใบนี้ให้เป็นที่ละลึกกับคู่รักคู่นี้ครับ
มาลุ้นกันต่อดีกว่า

เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้
จะได้เงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่นะฮะ
เรามาช่วยกันเชียร์เงินล้านกันว่า
เขาจะได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหรือไม่นะครับ
กับเรื่องวอเล็กบอลครับ
นักวอเรย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนใด
ปัจจุบัน เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ
คุณไก่นะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สาม อัชรพรคงยศ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งล้านบาทกลับบ้านไปเลยสบายสบายเชียร์

นักวอเล่บอลหญิงทีมชาติไทย
ปัจจุบันเล่นอยู่ในหลีกต่างประเทศ
ก็คือคุณชัชชุออนโมกศรี
ปัจจุบันเล่นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
สโมสร พี เอฟ ยู บูแคท
แต่มีในใจใช่ไหมผมถาม หน่อย มีในใจใช่ครับมีในใจครับ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันเฉียดฉิวจริงเลย
ครอบครัวของน้องบอยจากอุดรธานี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้
ไม่น้อยเลยครับหนึ่งแสนบาท
ไม่เป็นไรหลายคนเนอะ

นี่ถือว่าเยอะแล้วเยอะมากที่สุดด้วยนะครับ
กับการที่มาตอบคำถามสี่ข้อในวันนี้

พอที่จะเป็นทุนไปตั้งต้นชีวิตกันได้ไหมครับ พอ

วันนี้ ไม่คิดว่า จะได้เยอะ เท่านี้ค่ะ ไม่ คาดหวัง ไม่คาดหวังครับ ใช่ครับ สิ่งที่หนูฝันเอาไว้ก็คือ อยากจะทำร้านโชห่วยขายของชำ เป็นร้านขายกับข้าวขายอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ ก็ ขายที่บ้าน ใช่ครับ ค่ะ ขาย ค่ะ ขายแบบ อาหารแห้งอะค่ะ ใช่ค่ะ ขาย ขายอาหาร แห้งขายขนม ขาย เครื่อง ครัวอะไรอย่างนี้ครับ ขาย ของ ใช่ครับแต่ที่บ้านก็ทำเลพอขายได้ใช่ไหมฮะ ใน หมู่บ้านขายได้ เอาแล้วอย่างที่บอยบอกเอาไว้ล่ะ ใช่ครับพอได้ครับ ได้ครับครับ

พื่อที่จะได้เย็บอย่างนี้เหรอ ทำได้ใช่ไหมฮะ ครับ ได้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ
เขาจะได้ไปต่อลมหายใจ
ต่อทุนในการทำมาหากินของพวกเขากันในวันนี้
รวมทั้งอาชีพที่ทางบ้านนี้ทำด้วยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าน้องที่อยู่ในสังคมออนไลน์

สามารถเข้าไปติดต่อได้ทางเพจเราก็แล้วกันนะ
ขอเอาเพจเราเป็นตัวกลางก็แล้วกัน

แล้วสำหรับคนในครอบครัวที่มาวันนี้นะครับ

ถ้าในบ้านมีคนป่วย
กำลังในการพายเรือไปข้างหน้า

ภาระก็ต้องตกไปอยู่กับคนที่มีกำลังและแข็งแรงกว่า
ซึ่งถ้าไม่รักกันจริงก็คงจะพายเรือต่อไปไม่ไหว
เราได้เห็นพลังรักของครอบครัวที่มาในวันนี้
มาช่วยกันเติมพลังใจให้กับเขา
พายเรือลำใหญ่อย่างน้องบอยและน้องก้อย

ด้วยน้ำใจของคุณผู้ชมคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
และวันนี้ผมต้องขอขอบคุณเรื่องราวและขอบคุณครอบครัวมากนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
แล้วรอลุ้นเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้นะครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใบเท่าไหร่ใบนี้ ร้อยหนึ่ง เก้าเก้าจ้ะ
ได้ไหม ไม่ขายไม่ขาย เห็นบอกว่าจะซื้อ